เรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าละเลยกันไม่ได้จริงคุณ
เพราะว่าล่าสุดนี้ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะคะ
อยู่ในชุดผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแบบนี้
หลายๆ คนเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นนะคะแฟนๆก็ตกอกตกใจแต่ว่าพี่เมย์เฟื่องอารมณ์เพื่อนสนิทเนี่ยนะเขาก็โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นที่ทำให้หลายๆคนสบายใจมากขึ้นก็คือพี่เมย์เนี่ยบอกว่า ค่ะ
คือพี่อ้ำเนี่ยเป็นลำไส้ส่วนปลายอักเสบนะคะอาการก็คือเหมือนมีแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะประมาณนี้นะก็เขาเขียนว่าหายไวจ้า
ใกล้วันเกิดแล้วจะได้มีแรงไปปาร์ตี้กันต่อใกล้จะถึงวันเกิดพี่อ้ำแล้ววันที่
ธันวาคมนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าสบายใจหายห่วงได้เพราะว่าบุรุษพยาบาลข้างกายดูแลไม่ขาดไม่ห่างเลย
ไฮโซโพกนั่นเองแหมรับรองพี่อ้ำหายไวแน่นอนเนี่ยคุณเห็นไหมอันนี้เป็นภาพบรรยากาศก็
คือว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาไปร่วมงานเปิดร้านอาหารของพี่เอที่ไอคอนสยามเออก็คงจะทาน
อาหารเยอะดิฉันว่าแก๊สในกระเพาะก็เลยเยอะแบบนี้แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
ยังไงซะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่านิดหน่อยเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บ
มันอยู่ใกล้ ตัว ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ โอ้สวยจริงๆขนาด เยอะ นะต้องระมัดระวังเวลา จะกินอะไรอะเนาะอืม
ยังสวยเลยเอาจริงหายไวนะคะแม่อ้ำนะ